เขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในวัยสี่สิบเอ็ดปี
เราก็มาสอบถามความคิดเห็นของวงล็อกในบ้านเรา
ซึ่งพวกเขาก็บอกว่ารู้สึกเสียใจ
ไม่แพ้กับแฟนคลับในบ้านเรากันเลยทีเดียวค่ะ
คือต้องบอกว่าการเสียชีวิตของเชสเตอร์เนี่ย
สร้างความตกออกตกใจให้กับบรรดาแฟนเพลงเป็นอย่างมาก
รวมไปถึงศิลปินในบ้านเราด้วยเหมือนกันนะคะ
เสียใจไม่แพ้กับแฟนเพลงคนอื่นเลย
ที่เดินทางมาทัวร์คอนเสิร์ตในประเทศไทยถึงสามครั้งด้วยกัน

เขาได้ดูเราเล่นแล้วเขาก็อยากเจอเรา
ผมก็ด้วยความที่แบบทะลึ่งก็แบบงั้นขอแลกเสื้อเลยได้ไหม
เขาก็ให้แลกเสื้อวันวันที่ตัวนั้นที่เขาใส่เล่นผมก็ยังเฮ้ยเออเฮ้ยโหเจ๋งว่ะ
เขาเอาเสื้อตัวที่ใส่แรกกับผมเนี่ยไปใส่เล่นโชว์ที่อื่น
ตอนนั้นมันมีโชว์ที่ไต้หวันกับฮ่องกง เขาก็ไปใส่ต่อ
ซึ่งแล้วก็ส่งรูปมาให้ซึ่งผมว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่ดีมากคน